คะวันนี้อากาศร้อนร้อนร้อนเหลือเกินร้อนอะไรขนาดนี้นะ
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมสลัดผ้าใส่บิกินี่แล้วไปวิ่งกับดิฉันกันนะคะ
คือต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นสนามที่สองของการแข่งขันวิ่งซีรีส์สี่สนามนะคะ
โดยบรรยากาศที่ชายหาดชะอำโอ้โหคึกคักไปด้วยคนที่สวมใส่บิกินี่แล้วก็ไปร่วมวิ่งกันนะคะ
ที่สำคัญมีดารามาร่วมแจมด้วยนั่นก็คือพี่เต๋าสมชายนั่นเอง
จะไปส่องใครใส่บิกินี่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่ว่าบรรยากาศคึกคักอย่างแน่นอนติดตามได้กับคุณอิงดาวทันจันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ของคนรักสุขภาพ ค่ะสำหรับรายการ ชะอำบิกินี่ บีชรัน สอง พันสิบ แปด ค่ะซึ่งงานนี้ นะคะมีกิมมิคเก๋ๆ ให้เหล่านักวิ่งนะคะได้ อวดหุ่น แซ่บ และโชว์ซิก แพค แน่นๆบนชายหาด ชะอำ แห่งนี้ ค่ะ และเหล่าคน บันเทิงนะ คะก็ไม่ ด้วยนะคะเวลาเราวิ่ง ลงหาด ทรายลงมา เนี่ยหลายท่านคิดว่า ถอดรองเท้าวิ่ง อาจจะเป็นการวิ่งที่สบาย กว่า แต่ระวังเปลือก หอยหิน เศษแก้วหรือว่า ต่างๆ นานา ที่ อาจจะทำให้ท่านนะคะเกิด
พลาดที่จะมาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักสุดๆค่ะสำหรับการแข่งขันวิ่งในรายการชะอำบิกินี่บีชรัน สองพัน
ซึ่งถือเป็นสนามที่สองของการแข่งขันวิ่งซีรีส์สี่สนามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
งานนี้นะคะมีเหล่าคนดังทั้งเต๋าสมชาย ทอฟฟี่วงสามบาทห้าสิบ ต่างก็หยิบรองเท้าวิ่งคู่ใจออกมาพิชิตชัยในสนามนี้ด้วยค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีบรรดานักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ต่างก็พร้อมใจสวมบิกินี่อวดหุ่นท้าแดดท้าลมทะเลกันอย่างจัดเต็มค่ะ
โดยเต๋าเผยว่าทุกครั้งที่ได้ลงวิ่งนั้นไม่คิดจะแข่งขันกับใครค่ะ แค่วิ่งไปด้วยความสุขและอยากเอาชนะใจตัวเองเท่านั้นค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็พร้อมที่จะเต็มที่และมุ่งมั่นที่จะร่วมวิ่งให้ครบทั้งสี่สนามค่ะ

สำหรับนักวิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้า โล สิบ โล

เราคือนักวิ่งเหมือนกันเราคือคนคอเดียวกัน

แล้วเราก็แบบเฮ้ยผมขอลงจองคิวไว้สี่สนามเลย
เพื่อที่ให้ให้เราได้มีการฝึกซ้อม
อาทิตย์หนึ่งเราควรออกไปวิ่งประมาณสักสิบโลสิบสองโลเนี่ย

แล้วเวลาเรามาวิ่งอย่างนี้มันจะมีความสุขมาก

อย่าไปแข่งกับใครแข่งกับตัวของเราเองนะคะ
แค่เอาชนะใจของตัวเราเองได้ก็ดีเยี่ยมแล้วนะ

ไม่รู้ว่างานนี้อากาศหรือว่านักวิ่งทั้งหลาย
เชื่อว่าวิ่งไปแล้วก็วิวทะเลก็สวย
วิวเพื่อนร่วมทางก็สวยก็แจ่มเหมือนกัน

เพราะว่าเขาทุ่มเทมาขนาดนี้แล้วฉันจะเก็บไว้ดูคนเดียวได้อย่างไรนะคะ
ก็ได้เห็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคุณตาเป็นอาหารใจนะคะ
แต่บางคนถ้าเกิดว่ายังใจไม่ถึงก็เป็นขาสั้นอะไรไปแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ